มีสาวคนหนึ่งเธอก็ขับรถไปจะไปหาอะไรทานช่วงกลางดึกนะฮะ
แถวลาดพร้าวซอย๑๒๒นะครับ

แล้วก็ไปเห็นเหตุการณ์แบบโอ้โหขาตาพอดี
มีกลุ่มวัยรุ่นกำลังรุมกระทืบคนแก่อยู่ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
นี่นะฮะเจ้าของคลิปต้องจอดรถลงไปช่วยหลุงกันนะครับ
แต่ก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้ามาช่วยกันแล้วนะฮะ

คืนนั้นเลิกงานประมาณตีสองนะครับ
ก็เข้าสู่คืนวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์แล้ว
ก็ขับรถไปไปกับเพื่อนอีกสองคน
จะไปหาอะไรกินแถวซอยลาดพร้าวซอย๑๒๒ในกรุงเทพนี่แหละฮะ
จังหวะขับรถผ่านก็ไปเห็นกลุ่มวัยรุ่นนี่กำลัง

รุมกระทืบคุณลุงคนหนึ่งเลยนะครับ

ยกมือไหว้บอกอย่าทำลุงกันเลย

กับเพื่อนตัดสินใจจอดรถแล้วลงไปช่วยลุงอีกด้วยนะฮะ
ตอนที่คุณมีมี่ลงไปเนี่ยไอ้กลุ่มพวกนี้ก็แยกย้ายพอดีนะครับ คุณมีมี่บอกว่าเท่าที่ดูลุงแกก็น่าจะเมาอยู่ประมาณหนึ่ง
มีคนบอกว่า เขามีเรื่องกันตั้งแต่หน้าห้องน้ำนะครับ
แล้วก็ลุงพูดจาไม่ดีใส่กลุ่มคู่กรณี

ก็เลิกงานแล้วก็ ตั้งใจจะกลับบ้านแล้วก็ไปแวะหากินอะไรกับเพื่อนสามคนนะคะ แล้วระหว่างทางที่กำลังจะขับเข้าไปในซอยมหาไทยเนี่ยเราก็เจอกลุ่มคนเขาทะเลาะกันอยู่มีการใช้กำลังตีกันอะไรแบบนี้ค่ะเราก็มองเห็นว่าคนที่เขา บาดเจ็บอะเขาเป็นคุณลุง
แล้วก็เหมือนลักษณะโดนรุมอยู่โดนรุมทำร้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ

แล้วเราก็รู้สึกว่าคนแถวนั้นไม่มีใครเข้าไปช่วยเราก็เลยเข้าไปอะค่ะ
เราก็พยายามไปตรวจสอบเพิ่มเติมในจุดที่เกิดเหตุนะครับ

ไม่รู้ว่าลุงแกไปแจ้งความหรือเปล่านะ